เกาะติดภาวะโลกรองสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะสวนสัตว์เปิดเขาเขียวได้มีการทดลองปล่อยนกกระสาคอขาวคืนสู่ธรรมชาติค่ะ
เนื่องจากมั่นใจว่าพื้นที่ชุ่มน้ำในจังหวัดบุรีรัมย์เหมาะกับการใช้ชีวิตของนกกระสาคอยาว
แล้วก็ถือว่าเป็นนกที่อยู่ในขั้นวิกฤตใกล้สูญพันธุ์เพื่อเป็นการส่งเสริมการอนุรักษ์และความหลากหลายทางชีวภาพนะคะ
สวนสัตว์เปิดเขาเขียวค่ะ องค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
หน่วยงานพันธมิตร รวมไปถึงหน่วยงานราชการจังหวัดบุรีรัมย์ได้มีการทดลองปล่อยนกกระสาคอขาว คืนสู่ธรรมชาตินะคะ ในระยะที่สองค่ะ
ที่พื้นที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าดงใหญ่จังหวัดบุรีรัมย์
โดยการปล่อยนกในระยะที่สองนี้นะคะ สืบเนื่องมาจากการที่มีการทดลองปล่อยนกกระสาคอขาวในระยะแรก มีการปล่อยไปจำนวน สิบสี่ ตัวค่ะ
ซึ่งตอนนั้นปรากฏว่ามีการจับคู่ทำรังวางไข่ แล้วก็ครั้งนี้นะคะ ถือว่าเป็นครั้งที่สองมีการปล่อยเพิ่มอีก ห้า ตัว
ซึ่งทางด้านของรองผู้ว่าเองก็ได้มีการระบุว่าที่ผ่านมาจังหวัดบุรีรัมย์เองนะคะ ประสบความสำเร็จในการปล่อยนกกระเรียนพันธุ์ไทยมาแล้ว
แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยมีชาวบ้านที่พบเห็นแล้วก็เห็นว่านกตัวนี้เนี่ยมีการอาศัยอยู่กับชาวบ้านได้สามารถวางไข่ได้ตามทุ่งนาของชาวบ้านกลายเป็นความผูกพันซึ่งกันและกันนะคะ
ทั้งนี้ค่ะคุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าพื้นที่ป่าที่มีปริมาณหรือว่าจำนวนของประชากรนกกระสาคอขาวเยอะเนี่ยหรือว่ามีปริมาณที่มั่นคงล้วนแต่เป็นเครื่องมือที่ช่วยกู้วิกฤตแล้วก็คืนความสมดุลสู่ระบบนิเวศพื้นที่ชุ่มน้ำด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราเจอนกกระสาคอขาวแบบนี้ก็อยากจะให้ร่วมกันอนุรักษ์ดูแลเพราะถือว่าเป็นนกหายากใกล้สูญพันธุ์เพื่อให้ลูกหลานได้ศึกษาและไม่ให้นกชนิดนี้สูญพันธุ์ล้มหายตายจากจากสิ่งแวดล้อมในผืนป่าต่อไปด้วยค่ะ